อีกเหตุการณ์ที่จังหวัดพิศนุโลกครับคุณผู้ชมมีผู้เสียชีวิตเหมือนกัน
แต่น่าเศร้าสลดเพราะว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นเด็กอายุแค่สิบสี่ปีเองครับ
เรื่องของเรื่องคือเขาเนี่ยเป็นน้องคนนี้นะอยู่ชั้นมสอง
เอาปืนพ่อมาเล่น ปืนลั่น ปืนตกพื้นแล้วลั่นใส่ตัวเอง อ่า โอ้
แต่คุณผู้ชมค่อยฟังนะมันน่าสงสัยตรงที่น้องคนนี้มีน้องชายอีกคนนึง อยู่ณตอนที่เกิดเหตุด้วยครับ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวในพื้นที่หมู่สิบแปดตำบลเนินเพิ่มอำเภอนครไทย
เจ้าหน้าที่ไปถึงก็เจอร่างของน้องบีนามสมมุตินะครับ
น้องบีเนี่ยอายุสิบสี่ปีเป็นนักเรียนมสองของโรงเรียนชุมชนแปดราชอุทิศพิทยา
ร่างของน้องเนี่ยนอนหงายจมกองเลือดอยู่กับพื้นบ้านเลยครับ
มีแผลถูกกระสุนปืนยิงเข้าที่ท้ายทอยเป็นรูขนาดใหญ่เลยนะ
คาดว่าตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยน้องน่าจะเสียชีวิตมาแล้วเกินชั่วโมงหนึ่งครับ
เรื่องสุดสลดแห่งอันนี้นะฮะมันเกิดขึ้นตอนที่ตำรวจเนี่ยไปถามคุณพ่อของน้องชื่อว่านายอานนท์พาพีระอายุสามสิบเจ็ดปี
คุณพ่อของน้องก็เล่าว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยตนเองไปส่งป้าที่บ้านพักซึ่งอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง
ที่บ้านก็เลยเหลือน้องบีผู้ตายนะอยู่กับน้องชายอีกคนนึงน้องชายวัยสิบสองปี
ระหว่างนั้นลูกชายคนเล็กก็เล่าแบบนี้ว่า พี่บีเนี่ยพี่ของเขาเนี่ยนะนำปืนแก๊ปของพ่อที่เก็บไว้ในห้องครัวชั้นล่างเอามาเล่น
แล้วเอาปืนมาเล่นระหว่างที่เล่นอยู่ปืนดันหลุดมือปืนหล่นกระแทกกับพื้นบ้านทำให้ปืนลั่น กระสุนไปโดนพี่ชายครับ
ด้วยความที่ตนเองตกใจเนี่ย ก็เลยเอาปืนไปเก็บไว้ที่ห้องครัวเหมือนเดิม แถมน้องคนเล็กเอาปืนมาล้างเลือดที่เปรอะเปื้อนออกด้วยนะ
แล้วก็นั่งรอรอจนพ่อกลับมาที่บ้านพอพ่อกลับมาพยายามจะช่วยชีวิตน้องบีลูกชายคนโตแต่ก็ไม่ทันแล้วครับ
น้องบีลูกชายคนโตเสียชีวิตไปซะแล้วนะฮะ
เบื้องต้นตำรวจให้กู้ภัยนำศพน้องบีส่งให้แพทย์ชนสูตรอีกครั้งที่นิติเวชโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทย
แล้วก็มอบให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลและจะได้สืบสวนสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงตามขั้นตอนของหมายต่อไปครับ
ที่ผมบอกว่าน่าสงสัยเนี่ยคือ ตอนปืนตกพื้นแล้วบอกว่าปืนมันลั่นใช่ไหม
แต่ว่ารูที่กระสุนปืนมันเจาะเข้าไปมันเจาะที่ท้ายทอย มันก็ดูแปลกๆอยู่เหมือนกัน นะอืมนะฮะอ๋ อ